เรื่องของกรณีที่ดินแล้วก็เงินของวัดพระธรรมกายค่ะ

ไม่ได้มีการชี้มูลความผิดในเรื่องนี้นะครับ
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น

เมื่อมีอดีตพระลูกวัดพระธรรมกายรูปหนึ่ง
ออกมาร้องเรียนและกล่าวหาพระธรรมชโย
ยักยอกเงินและที่ดินที่ญาติโยมบริจาคให้วัด
โดยมีชื่อเป็นเจ้าของโฉนดที่ดิน
และบริษัทที่เกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายกว่า สี่ร้อย แปลง

ในจังหวัดพิจิตรและเชียงใหม่
นอกจากนี้ยังกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสมหลายประการ
หลังได้รับเรื่องร้องเรียนมหาเถระสมาคม
จึงเข้ามาดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง

ซึ่งต่อมาสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายก
ก็ได้มีพระลิขิตให้คืนที่ดิน
และทรัพย์สินให้กับทางวัดพระธรรมกาย
รวมถึงประเด็นบิดเบือนคำสอน
มีพระวินิจฉัยให้ปราชิก
แต่ตอนนั้นพระธรรมชโยไม่ยอม
ทางกรมศาสนาจึงเข้าแจ้งความต่อกองปราบราม

มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด และ หนึ่งร้อย
ฐานเป็นเจ้าพนักงานเบียดบังยักยอกทรัพย์
และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
คดีนี้ต้องเข้าไปต่อสู้กันในชั้นศาล

โดยเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพัน
ซึ่งจะเหลือสืบพยานจำเลยอีกสองนัด
ในวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพัน
แต่ต่อมาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมของปีเดียวกัน
พนักงานอายการฝ่ายคดีอาญา ห้า
ซึ่งเป็นโจทย์ก็ได้ขอถอนฟ้องจำเลย
คือพระธรรมชโยและนายถาวรพรมถาวร
ลูกศิษย์คนสนิทที่ได้รับการโอนที่ดิน
โดยอายการพิเศษฝ่ายคดีอาญาห้า
ได้ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องจำเลยทั้งสองต่อศาล

เนื่องจากพระธรรมชโยได้มอบทรัพย์สินทั้งที่ดินและเงิน
จำนวน เก้าร้อยห้าสิบเก้าล้านสามแสนบาท
คืนให้กับทางวัดพระธรรมกาย
ซึ่งถือเป็นการปฏิบัติตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังคปรินายก
ทำให้อายการสูงสุดรับพิจารณา
และสารมีคำสั่งให้ถอนฟ้องคดีในทุกข้อกล่าวหา
พระธรรมชโย และนายถาวร
จึงพ้นมนธินจากการร้องทุกข์กล่าวโทษ

แต่เรื่องทางสงฆ์กลับไม่มีความชัดเจน

พระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช

เจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม

ให้ดำเนินการกับพระธรรมชโย
โดยเน้นที่พระลิขิตเรื่องอาบัติปราชิก
ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงตามข้อร้องเรียนทั้งหมด
และได้ส่งรายงานไปให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

ประเด็นแรกดำเนินการให้พระธรรมชโย
ต้องอาบัติประชิกตามภารกิจ

ที่มีมติมหาเถระสมาคมรับรอง
ให้ถือเป็นคำสั่งที่ชอบและต้องปฏิบัติตาม
และประเด็นที่สองให้พิจารณาดำเนินการ
กับเจ้าคณะปกครองสงฆ์ชั้นต้น
ซึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบในการดำเนินการตามข้อ หนึ่ง
ซึ่งล่าสุด เรื่องยังคงค้างอยู่ที่คณะสงฆ์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน